รัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนได้เห็นพ้อง
ทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคหรือว่า อาเซบ ให้ทันในปีนี้
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน
อย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณตรีสิริเซวิเศษรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่
การประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยทุกฝ่ายเห็นพ้องให้เร่งบรรลุความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคหรือ อาร์เซป ให้ทันภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
การประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ ยี่สิบสอ
และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งทางการไทยเป็นเจ้าภาพ
ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยการประชุมในครั้งนี้ก็มีจุดประสงค์เพื่อหารือกัน
ถึงมาตรการในการดำเนินงาน รวมถึงวางแผนงานร่วมกันต่อไปในอนาคต
นับเป็นการประชุมกันครั้งแรก หลังก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
โดยนางเข็มมณีพลเสนารัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและพาณิชย์ของลาว
ที่เกาะติดการหารือครั้งนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ
โดยระบุว่าการประชุมในวันนี้ก็มีการพูดคุยกันในหลายประเด็น
ซึ่งเป็นความตกลงการค้าเสรี ระหว่างอาเซียนกับอีก หก ประเทศคู่เจรจา
ได้แก่ จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
โดยตั้งเป้าว่าจะต้องเจรจาให้เสร็จทันภายในปีนี้
ตามมติของที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่มาเลเซียเมื่อปลายปีก่อนนะคะ
หลังต้องเลื่อนระยะเวลาออกมาเนื่องจากเผชิญกับอุปสรรคในหลายด้านด้วยกัน
แต่รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและพาณิชย์ลาวก็ยืนยันว่า
รัฐมนตรีทั้งสิบประเทศก็เข้าใจดีว่าเป็นเรื่องยากนะคะ
ที่จะดำเนินการผลักดันนโยบายของแต่ละประเทศ
ซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องทำการบ้านอย่างหนัก
สำหรับการหามาตรการที่จริงจังเข้มแข็ง
เพื่อให้บรรลุข้อตกลงได้ทันเวลา
นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกันเรื่องการอำนวยความสะดวกทางการค้า
การจัดทำกรอบระเบียบของอาเซียนเรื่องความปลอดภัยของอาหารให้เหมือนกัน
ด้านนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของไทยก็เปิดเผยนะคะว่า
ระหว่างการประชุมในช่วงเช้านั้น ทางด้านกัมพูชาและเวียดนามก็เสนอในที่ประชุมว่า
จะเติบโตไม่ได้ถ้าขาดทีอย่างประเทศไทย
ซึ่งมาเลเซียเองก็แสดงท่าทีอยากเข้าร่วมเช่นกัน
แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่แน่ชัดใดๆเพิ่มเติมออกมา
ซึ่งมีมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างกันอย่างมหาศาล
โดยได้มีการเสนอการให้ความช่วยเหลืออาเซียน
มาตรฐานสินค้า และเสนอให้เร่งปรับปรุงด้านทรัพย์สินทางปัญญาด้วย
นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกันในระดับรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน
และกำลังจะเริ่มกระบวนการกับฟิลิปปินส์
ถึงจะขยายการเจรจาในระดับภูมิภาคต่อไปในอนาคต
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะมีการหารือกันอีกในอีกหลายเวที
เพื่อหาข้อสรุปให้ได้ทันภายในสิ้นปีนี้
โดยเวทีต่อไปที่น่าจับตามอง ก็คือการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียน
ที่ลาวจะเป็นเจ้าภาพในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ตีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่